เป็นเรื่องสลดจริงที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นเรื่องของเด็กกับการลงไปเล่นน้ำ
คือเด็กสี่คนค่ะก็อายุสักเจ็ดขวบเก้าขวบประมาณนี้ค่ะ
ก็ไปเล่นจับจิ้งหรีดกันครับแล้วหลังหมู่บ้านประมาณห่างกันไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
มันมีเป็นเบาะน้ำนะคะแล้วเด็กชวนกันลงไปเล่นน้ำ
ลงไปเล่นสามคนอีกคนนึงอะไม่เล่นปรากฏว่าสามคนที่ลงไปเล่นน้ำ
จมน้ำค่ะน้องที่ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำก็ตกใจครับ
กระโดดลงไปช่วยก็ไม่ได้อายุยังน้อยคือยังเด็กกันหมด
ก็วิ่งไปเรียกชาวบ้านให้มาช่วยแต่สุดท้ายช่วยไม่ทัน
สามคนนะคะที่ลงไปเล่นในน้ำคือเสียชีวิตค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมคะคงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้คือชาวบ้านก็ช่วยกันนะคะ
งมร่างของน้องต้นกล้าเด็กชายวัยเก้าขวบนำขึ้นมาจากน้ำ
นายชายาเป็นตานะคะเห็นร่างไร้ลมหายใจของหลาน
คือร้องไห้แทบขาดใจค่ะแล้วก็บอกว่าทำไมไม่เชื่อพ่อบ้าง
แล้วก็คือพูดไปน้ำตาไหลไปร้องไห้ไปอะนะคะ
ส่วนน้องโบ๊ทวัยเก้าขวบน้องขวัญข้าววัยเจ็ดขวบ
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำร่างขึ้นมาจากน้ำ
พยายามจะปั๊มหัวใจญาติญาติก็ร้องไห้กรีดร้องด้วยความช็อกอะค่ะ
ก็ตามภาพเหตุการณ์นี้เลยค่ะคงไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงนะคะ
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้
เด็กหญิงขวัญฤดีหรือน้องขวัญข้าวนะคะอายุเจ็ดขวบ
เด็กชายอรันหรือน้องต้นกล้าอายุเก้าขวบ
เด็กชายธนพัฒน์หรือน้องโบ๊ทอายุเก้าขวบเหมือนกัน
คือเป็นเด็กในหมู่บ้านหนองบัวแดงหมู่หกอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อย
เขาชวนกันไปจับจิ้งหรีดตามทุ่งนาตามภาษาเด็กอะค่ะ
แต่ปรากฏว่าวิ่งเล่นกันไปถึงคลองทางด้านทิศเหนือ
ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณกิโลหนึ่งนะคะชวนกันลงเล่นน้ำ
แล้วก็ตกลงไปในจุดที่มันเป็นร่องน้ำลึกอะค่ะ
เป็นคลองที่ทางราชการขุดไว้เป็นธนาคารน้ำอะนะคะ จนทั้งสามคนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนน้องอีกคนนึงที่ไปด้วยคือน้องเขาไม่ได้ลงเล่นน้ำแล้วเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็รีบวิ่งไปบอกชาวบ้านให้ชาวบ้านมาช่วยค่ะแต่พอนำร่างของเด็กทั้งสามคนขึ้นมา
คือช่วยชีวิตไม่ทันแล้วนะคะ คือเสียชีวิตจมน้ำเสียชีวิต
กันไปแล้ว ช่วงสายของวันนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กที่เสีย
ชีวิตทั้งสามคนนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ จะ
ได้ไม่เป็นวิญญาณเร่ร่อนตามความเชื่อนะคะ บรรยากาศก็โศก
เศร้าจริงผู้ปกครองจุดทูปเทียนบอกกล่าวดวงวิญญาณ ขอให้
ลูกไปดีไปสู่สุขติ เกิดมาชาติหน้าขอให้ได้เกิดเป็นแม่ลูก
กันอีก พ่อของน้องขวัญข้าวค่ะ ก็แอบตัดเพาะเหมือนกันบอก
ว่าก็เนี่ยทางราชการมาขุดธนาคารน้ำมันลึกมากนะตรงเนี้ย
จุดที่พบศพคือลึกสามเมตร ลึกที่สุดคือสิบห้าเมตร นี่ค่ะ กว้าง อืม โอ้โห
ประมาณสี่สิบเมตรแต่ประเด็นคือไม่มีรั้วกั้น ก็เลยเกิดเหตุ

เพิ่นมาจ่อไว้เพิ่นก็บ่ล้อมบ่หยังไว้นิดหน่อยก็บ่รู้ มีอาถรรพ์ครับ มีอาถรรพ์ครับ อาถรรพ์จากเก่าแก่เลยครับอยู่แถวนั้น เออเป็นยังไงครับ คุณผู้ชมคะผู้ช่วย

หนองบัวแดงนายคำปอนแย้มสวนเล่าให้ฟังนะคะว่าคลองตรงนี้เป็นคลองธรรมชาติเก่าแก่
มีความอาถรรพ์ตามความเชื่อนะคะบอกว่ายังมีเหมือนกับผีเจ้าที่สิงสถิตอยู่
เมื่อสิบปีก่อนเคยมีผู้ชายจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วสองศพ ดังนั้นถ้ารวมกับครั้งนี้
เด็กจมน้ำเสียชีวิตอีกสามศพ ห้าศพแล้วค่ะครับคือคลองนี้เนี่ย
ชื่อเดิมชาวบ้านเขาเรียกว่าคลองผีโผล่ แล้วมันมีเหตุการณ์ชวนขนลุก
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นเงาสะท้อนในน้ำคล้ายกับผู้หญิงผมยาวอยู่ในน้ำนะคะ
ชาวบ้านเขาเห็นกันหลายคนครับชาวบ้านเขาเห็นกันบ่อยมาก
แล้วมีสองตายายในหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาเล่าให้ฟัง
ว่าไปทำนาใกล้ใกล้กับคลองตรงนี้ตัวสามีเนี่ย
เห็นภรรยาเดินไปที่คลองกำลังจะเดินลงน้ำ
ก็เลยรีบวิ่งไปถามว่าจะลงน้ำทำไม ภรรยาบอกว่ามีผู้หญิงผมยาว
กวักมือเรียกให้ลงไปในน้ำ สามีคือรีบคว้าแขนภรรยาเลยอะค่ะ
นี่นะคะเพราะภรรยากำลังเดินลงไปในน้ำแล้วอะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังหลายคนก็เลยบอกว่าอ๋อ
เคยเห็นเหมือนกันเคยเห็นเงาผู้หญิงอยู่ในน้ำ
ผู้หญิงผมยาว เพื่อนบ้านหลายคนพูดแบบนี้ค่ะครับ
โอ้โห ก็เลยเปลี่ยนชื่อคลอง เป็นคลองหนองบัวแดง
เหมือนชื่อหมู่บ้านนะคะแต่เขาเรียกกันคลองผีคลองผีโผล่
ใช่อันนี้คือชื่อเดิมเลย อืม
เปลี่ยนเป็นคลองหนองบัวแดงตามชื่อของหมู่บ้าน ครับ
แล้วมาเปลี่ยนอีกเป็นชื่อคลองท่าวารีในปัจจุบันนี้นะคะ ครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอยากจะทำบุญหน่อยตามความเชื่อนะ
เป่าสิ่งชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ให้ไปที่อื่นลักษณะประมาณนี้นะคะ
เท่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่าคลองนี้อาถรรพ์ค่ะ
เขารู้กันมานานแล้วว่าเจ้าที่อยู่บริเวณทางลงคลองทางด้านทิศเหนือ
เคยมีคนจมน้ำตายมาก่อน คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าถ้าเป็นไปได้เราทำบุญกันหน่อยดีกว่าค่ะ
มันเป็นยังไงมีอะไรอาถรรพ์ตรงนั้น อาถรรพ์มันก็เป็นเป็น มันคล้ายๆรูปผู้หญิงนี่แหละ ปรากฏตัวให้คนเห็นครับ พอปรากฏตัวให้คนเห็นคนแถวนี้ไปตายน้ำอยู่ที่นั่นแหละห้าศพครับ เป็นรูป เออปรากฏตัวให้คนเห็น เออแล้วเป็นยังไงทีนี้

แล้วถ้างานศพเสร็จเนี้ยท่านคิดว่ายังไงจะ
งานศพเสร็จคิดว่าจะให้เขาไปทำบุญให้อืม
แล้วก็เชิญเขาหนีไปอยู่ที่อื่นตอนผมเป็นนุ่มอะครับ
มันจะเป็นเข้ามาที่หว่างขาครับ
เวลาเราลงน้ำตรงนั้นใช่ไหม เป็นเป็นลูกผมอะครับ
เป็นรูปผมอยู่อยู่ที่วางขานี่ เหมือนเป็นผมผู้หญิงเลยอยู่วางขาเรา

แต่ก่อนมันมันลึกไหมครับตรงเนี้ย แต่ก่อนไม่ลึกครับ
มันเป็น อืมแล้วแล้วมันมันมาลึกเพราะอะไร
เพราะรถมาทำไอ้ร่องน้ำเนี่ยครับ
ร่องน้ำอะ รถจกเนี่ย ครับรถแมคโครมาทำร่องน้ำอะ อ๋อครับ อ๋อรถแมคโครมา มีเจ้าของหน้าแถวๆนั้นเพิ่นเห็นเป็นแถวๆมันสิมีโพ่น
โป่งผีเจ้าที่เจ้าทางข้างนะครับ ครับ ครับบ้านนี้ ที่มีสองตายายหรือว่าพี่น้องหน้าที่ทางเขาเจ้ามา

เช้านี้หรือยามมื้อแลงจะมีคน เขาว่ามีคนกวักเขาอยู่ในน้ำ อ๋อครับ

คันคันตาคนนั้นบ่มาพ้อคือยายก็จะเสียแล้ว

ตายกี่ศพแล้วครับตั้งแต่ผู้ใหญ่ผู้ช่วยรู้ดิ

สองศพแล้วก็มากับเด็กนี้ก็รวมเป็นห้าศพ เป็นห้า
อันนี้ก็เป็นในมุมของความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนบรรยากาศงานศพที่บ้านของน้องขวัญข้าว
อายุเจ็ดขวบนะคะที่บ้านหนองบัวแดงมีผู้นำชุมชน มีคุณครูไปแสดงความเสียใจนะคะ
คุณยายสำลีค่ะคุณยายของน้องยายบอกว่าไม่มีรางสังหรณ์อะไรเลยว่าหลานสาวจะมาเสียชีวิตแบบนี้
ก็คิดว่าหลานไปเล่นกับเพื่อนในหมู่บ้านคือหลานไม่เคยออกไปไหนไกลหลานไม่เคยไปเล่นน้ำด้วยนะคะ
ส่วนแม่ของน้องขวัญข้าวคุณแม่อนงก็บอกว่าตอนเกิดเหตุแม่ไม่ได้อยู่บ้าน
ไปทำงานกับสามีที่จังหวัดบุรีรำแต่เมื่อวานนี้แม่รู้สึกผิดปกติแม่รู้สึกแปลก
คือคิดถึงลูกตลอดเวลาเลยค่ะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน
ตอนเย็นน้องโทรมาบอกว่าลูกสาวจมน้ำเสียชีวิต
แม่เสียใจมากตกใจมากก็รีบเดินทางกลับมาค่ะ
ถึงเขาตลอดเวลาเลยในวันนั้นมีความรู้สึกว่านึกเห็นแต่หน้า
แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรแบบนี้
ประมาณสี่โมงเย็น น้องชายโทรไปบอก หนูก็สลดใจเหมือนกันว่าน้องจมน้ำลูกสาวจมน้ำนะ หนูก็ได้แค่คิดถึงว่าหนูคิดว่าหนูคิดถึงหน้าเขาตลอดเวลาเลย
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องโบ๊ทอายุเก้าขวบนะคะ ครับ
ที่บ้านหนองบัวแดงเหมือนกันญาติญาติเพื่อนบ้านมาแสดงความเสียใจเช่นเดียวกัน
คุณพ่อคุณแม่ของน้องยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
ไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรกับทีมข่าวได้นะคะ
ส่วนงานศพของน้องต้นกล้าอายุเก้าขวบ
ที่บ้านหนองบัวแดงเช่นเดียวกันค่ะ
ญาติญาติก็นิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านทำบุญให้น้อง
เพื่อนบ้านมาร่วมงานกันหลายคนทุกคนโศกเศร้าเสียใจคือน้องต้นกล้าเนี่ยนะคะพ่อแม่แยกทางกันไปมีครอบครัวใหม่ก็เลยอยู่กับคุณยายนะคะคุณยายบุษกรอายุหกสิบเจ็ดและคุณตาชัยยานะคะคุณตาก็ตามคลิป
ภาพตอนแรกเลยที่คุณตาร้องไห้แทบขาดใจ
คุณยายบอกว่าก่อนหลานเสียชีวิตไม่มีรางบอกเหตุอะไรเลย
หลานก็ไปเที่ยวเล่นตามภาษาเด็กอะค่ะ
ถ้าดวงวิญญาณของหลานฟังอยู่ก็อยากจะบอกว่ารักหลานมาก
ขอให้ไปสู่สุขติอยากฝากบอกพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน
ให้ดูแลลูกหลานให้ดีไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้กับครอบครัวไหนอีกค่ะ
ศพของน้องต้นกล้าและน้องขวัญข้าว
จะมีพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายวันพุธที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ศพของน้องโบ๊ทชาปนกิจช่วงบ่ายวันพระฤหัสบดีที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
ที่วัดประจำหมู่บ้านค่ะ